สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับเช่นเคยถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับเช้าวันนี้เรามาตรวจสอบกันต่อนะครับสำหรับสถานการณ์ความเย็นที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับที่จะมาเยือนเมืองไทยของเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสถานการณ์ความหนาวเย็นในเมืองไทยจะเป็นอย่างไรเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีจบ
ครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเช้าวันนี้เนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นครับลมแรงที่สำคัญครับมีแนวโน้มที่จะทำให้ตามจุดต่างๆนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นอุณหภูมิอาจจะยังเย็นลงได้อีกนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ก็จะสามารถทำให้บริเวณพื้นที่ทางตอนบนโดยเฉพาะบริเวณตามยอดดอย
พื้นที่ภาคเหนือนั้นอาจจะเกิดปรากฏการณ์แม่คณิ้งได้
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่ไปท่องเที่ยวบริเวณตามยอดดอย
คงจะได้มีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์แม่คณิ้ง
หรือว่าน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวนะครับ
มาดูกันกับการคำนวณอุณหภูมิในวันนี้
จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
พบว่าสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ

คือบริเวณที่มีอากาศเย็นยังคงปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
แต่ขณะที่วันพฤหัสบดี
พบว่าจะมีมวลอากาศเย็นค่อยซึมมา

อุณหภูมิจะเย็นลงอยู่ที่ประมาณ สิบห้า

เรื่องของอากาศเย็นที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกันนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆอยู่ณขณะนี้
กลุ่มก้อนเมฆที่น่าสนใจก็คือกลุ่มฝนที่

ก่อนหน้านี้มีประปรายในบางพื้นที่

สังเกตว่าตอนนี้ยังมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าความชื้นในบริเวณดังกล่าวนั้นค่อนข้างน้อย
จึงทำให้กลุ่มเมฆฝนที่ตกมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะค่อนข้างที่จะตกน้อยตกแบบมาไว
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
พบว่าตอนนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นเน้นตกในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ที่มีกำลังแรงในระยะนี้เน้นพัดในบริเวณดังกล่าว
สิ่งที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของคลื่นสูง
จะทำให้คลื่นทะเลมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

ว่าในวันนี้ในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้น

พบว่ามีโอกาสเกิดฝนอย่างที่บอกไปนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนบนของภาคครับ

ตามยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม องศาเซลเซียต

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียต
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียต

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับอากาศเย็นในช่วงเช้า

สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ

สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

กับมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่งร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ครับต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสาม สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงมาคลื่นสูงประมาณ
เมตรนะครับ
ไปฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนเป็นบางแห่ง

ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียต

ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ตอนกลางวันค่อนข้างที่จะแรงเป็นพิเศษนะครับ

ท้องฟ้ากรุงเทพนั้นค่อนข้างน้อยนะครับ

หลังจากนี้อุณหภูมิจะยังเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ก็คงต้องรอกันอีกต่อไปนะครับ
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรานะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
แอปพลิเคชันนายไทยรัฐนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ